เมื่อวานนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหกสิบเก้าคน
จากทั้งหมด สี่สิบห้า พรรค
แต่อย่างหนึ่งที่เราตามกันแล้วก็กลายมาเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้ค่ะ
กกตไม่รับบัญชีนายกทศช ถกกันต่อถึงยุบพัก

งั้นเดี๋ยวเราติดตามนะคะกกตชี้ชะตาไทยรักษาชาติ
จากขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ ครับ

เพราะว่าคอการเมืองสนใจเรื่องนี้มาก

รายชื่อแคนดิเดตนายกของไทยรักษาชาตินั้น
ตกลงกกตประกาศรับรองรายชื่อพรรคที่เสนอชื่อทั้งหมด

ไม่มีชื่อแคนดิเดตของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
หนังสือพิมพ์พาดหัวว่ากกตไม่ประกาศพระนามทูลกระหม่อมบัญชี
นายกของทศช.

แต่เรื่องที่ตามกันมาต่อเนื่อง
เรื่องของการยุบพักทศช.
กระบวนการขั้นตอนจะเป็นยังไง
กรกตวันนี้ประชุมมาตั้งแต่สิบโมงครึ่ง

เลขากรกต เพิ่งออกมาจากห้องประชุมตอนนี้
และตอนนี้ท่านก็อยู่ในสาย

สวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับตกลงผลการประชุมเมื่อสักครู่มีอะไรที่เป็นสาระสำคัญเพิ่มเติมครับ
ครับในส่วนของเกี่ยวกับเรื่องประเด็นที่ประชุมที่ ท่านพี่สุภาพพูดถึงเนี่ยนะครับ

ก็เมื่อสำนักงานสำนักงานกกตรับมาแล้วเนี่ยนะครับทาง ทางกลุ่มงานภารกิจสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับ ก็จะมีการตรวจสอบเบื้องต้นเกี่ยวกับคำร้องนั้น ว่ามีมูลหรือมากน้อยเพียงใดยังไงนะครับถ้าเห็นว่ามีมูลก็จะเสนอกับให้กับกรรมการการเลือกตั้งเพื่ครับ ครับ อพิจารณาสั่งรับเป็นเรื่อง ร้องคัดค้านแล้วก็ตั้งคณะกรรมการไต่สวนนี่คือระบบปกติ ตามระเบียบสืบสวนสอบสวน ครับ ครับ คำว่า
มีมูลนี่หมายถึงว่ามีมูลที่จะถึงขั้นยุบพรรคตามมาตราเก้าสิบสองหรือไม่ถูกไหมครับ
มีมูลหมายถึงว่ามีมูลที่จะทำการสืบสวนสอบสวนต่อไปได้เริ่มแต่ตรงนั้นนะครับครับผมก็แล้วแต่ของเนื้อหาของคำร้องนั้นนะครับ ครับ
ครับ บางทีคำร้องต่างๆที่มาก็ยังไม่เห็นที่สามารถที่จะสืบต่อได้หรือสอบพยานต่อได้ก็มีครับครับ ครับ
ใครจะเป็นคนชี้ว่ามีมูลหรือไม่มีมูลครับ ก็คือทางสำนักงานกกตครับ ครับทีนี้คณะกรรมการที่เป็นข่าวที่ท่านออกมาที่ท่านมาบอกว่า มีจะมีสักสี่ห้าคน
เมื่อวานนี้มีข่าวว่า เพื่อจะให้เป็นความเชื่อถือของ ฝ่ายการเมืองจะมีบุคคลภายนอกเข้ามาด้วยตกลงมีบุคคลภายนอกหรือไม่มีเข้ามาร่วมครับ
ครับอันนั้นเท่าที่ผมผมผมไม่ทราบประเด็นนี้นะครับก็เห็นว่า เป็นข่าวมาเหมือนกันนะครับ ว่าจะมีบุคคลภายนอกอะไรบ้างอะไรบ้างซึ่ง จริงๆแล้วผมผมผมไม่ทราบประเด็นนี้ที่ที่ที่ เป็นข่าวออกมานะครับ เพราะว่าโดยปกติ กระบวนการฮะ ครับฮ่าฮ่าครับครับ คิด ว่าจะจะจะใช้เวลานานไหมครับ
ถึงจะชี้มูลได้ว่าเข้าข่ายความผิดที่จะยุบพรรคหรือไม่ไม่ยุบพรรค
ครับในส่วนของสำนักงานนะครับที่ดูแลด้าน ภารกิจเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนนะครับ
เสนอกรรมการเพื่อพิจารณาครับในส่วน สำนักงานนะครับ ครับ
ครับ ช่วงนี้พรรคทสช เดินหน้าหาเสียงได้ตามปกติอยู่ใช่ไหมครับ
ครับก็อยู่ในสภาพที่ ยังดำเนินการตามพรบเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อยู่ครับ
ครับแล้วถ้ากกตชี้มูลแล้วในช่วงที่กกตชี้มูล
สมมุตินะฮะ ว่ามีความผิดถึงขั้นยุบพรรคส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ตอนนั้นเนี่ยยังหาเสียงได้หรือว่าต้องหยุดหาเสียงครับ
คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ที่ออกมาก็ทำให้พรรค พรรคเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับ
ตามปกติที่ที่มีการที่จะ ยุบพรรคนะครับเพราะว่าคำสั่งกกตไม่ใช่เป็นคำสั่งที่สุด
ครับแต่ถ้าแต่ถ้าในช่วงที่กกตส่งไปเนี่ยเขาไปร้องขอคุ้มครองชั่วคราว
ถ้าศาลคุ้มครองชั่วคราวเขาหาเสียงได้ใช่ไหมครับ
คือคือคือคำสั่งยุบพักเป็นของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เป็นคำสั่งที่ถูก ใช่ครับ
ก็คือคำสั่งของกกตก็เพียงนำเสนอ ให้ยุบสมมุติว่ากรณีมีกรณีที่ต้องยุบเนี่ยนะครับ
ก็ต้อง เสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้ยุบ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งนะครับ
ส่วนที่คุณเรืองไกรไปร้องว่าพลเอกประยุทธ์ ไม่มีสิทธิ์
ไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายก
อันนั้นกกตรับพิจารณาไหมครับ
ครับในส่วนนี้ก็ต้องเป็นคำร้องที่ต้องพิจารณา
อย่างที่กล่าวข้างต้นนะครับว่า
คำร้องนั้นมีมูลแค่ไหนเพียงใดนะครับ
ก็เข้าสู่กระบวนการตั้งคณะกรรมการไต่สวน
หากกก ตเห็นว่าหากสำนักงานได้เสนอไปให้กกตแล้วครับ
กตเห็นว่า พอจะตั้งคณะกรรมการไต่สวนได้นะครับ
ครับ ตามระบบหรือหรือหรือหรือระเบียบระเบียบที่เกี่ยวเรื่องการสืบสวนไต่สวนนะครับ ครับ
ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรายละเอียดจะต้องตามจากท่านประธานกกต.
ซึ่งท่านจะต้องแถลงเองแต่ว่าผมรบกวนท่าน
ท่านเลขาในฐานะหัวหน้าทะเบียนนายทะเบียนพรรคการเมืองเนี่ย
ถึงขั้นตอนเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ
ผมครับ ครับผม ขอบคุณ มากครับคุณสุภาพขอบคุณครับครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับ
ฉะนั้นจะเห็นว่า หนึ่ง เรื่องคนนอกยังไม่ชัดครับ
ว่าจะเข้าไปร่วมหรือไม่ เมื่อวานนี้มีข่าวว่าเอ๊ะ
เอาแต่คนในอย่างเดียวเดี๋ยวจะไม่เกิดความน่าเชื่อถือ
ฉะนั้นเอาคนนอกเข้าไปด้วยคำถามก็คือว่า
ถ้าพักทศชถูกชี้ชะตาว่ามีความผิดโทษจะเป็นยังไง
ตอบว่าบทกำหนดคือยุบพักครับ ที่ตามมาคือตัดสิทธิ์ทางการเมือง
หัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักสิบปีครับ
รัฐมนูลเก่าเนี่ยตัดสิทธิ์ห้าปี
รัฐมนูลใหม่ดุเดือดเข้าไปอีกเพื่อป้องกันไม่ให้กรรมการบริหารพรรคทำผิด
ให้พึงระวังสิบปีเลยนะครับ ส่วนโทษทางอาญาไม่มีโทษทางอาญา
ถามต่อมาว่าถ้ากรกตมีมติเบื้องต้น

ระหว่างนั้นที่ผมถามท่านเลขาเมื่อกี้ ว่าทสชจะหาเสียงได้ไหม มีคำตอบจากรองวิษณุเครืองามครับ รองวิษณุเครืองามบอกว่า เมื่อกกตวินิจฉัยออกมาพรรคการเมือง

เว้นแต่ว่าพักจะไปร้องให้สารคุ้มครองชั่วคราว
ถ้าสารรับคุ้มครองชั่วคราว
ระยะที่รอสารรัฐมนูลชี้ขาด

กรรมการบริหารพักทศช.
ที่ลาออกเมื่อวานนี้ก็ไปลาออกหนึ่งคน
แล้วก็อาจจะลาออกตามมาอีก
ถ้ามีการยุบพักไทยรักษาชาติจริง
ถามว่า กรรมการที่ลาออกไปแล้วเนี่ย

เพราะความผิดอันเนื่องมาจากการกระทำ

นี่คืออัปเดตให้รู้ว่า
สถานการณ์พรรคทสชเป็นยังไง
แต่ว่าต้องตอบคำถามแฟนแฟนรายการคอการเมืองหน่อย
เมื่อคืนนี้เขาดูดีเบต ที่ไทยรัฐทีวีจัด

แหมไปให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากไป
แทนที่จะได้คุยกันเรื่องนโยบาย

เรื่องที่คนจะตัดสินใจลงคะแนนให้พักการเมืองเนี่ย

ท่าทีและจุดยืนทางการเมืองเนี่ย
สำคัญมากในช่วงเวลาที่เป็นแบบนี้
นโยบายนั่นบางทีพูดไปแล้วไม่ได้ทำ

เพราะอ้างโน่นอ้างนี่อ้างเรื่องงบประมาณ

สุดท้ายก็ไม่ได้ทำเราก็เห็นมาเยอะ
แต่ท่าทีของพักการเมืองว่า
ที่เป็นแบบนี้จุดยืนคุณจะเอายังไง

ฉะนั้นเมื่อวานนี้ที่คุณภาคภูมิกับคุณจอมขวัญ
พยายามถึงถามท่าทีของทางการเมือง
และใช้เวลากับเรื่องท่าทีทางการเมืองมากหน่อย

พักไหนใครมีท่าทียังไง
ในสถานการณ์การเมืองที่ ที่ไม่ปกติ
ฉะนั้นท่าทีและจุดยืนของพักการเมืองทั้งหลาย

เมื่อคืนนี้คนก็ได้ฟังแล้วก็ชัดเจน
ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในการที่จะลงคะแนน
อันนี้ก็เอามาบอกเล่าให้ฟัง

อาจารย์นี่คุณผู้ชมก็ชอบ

เดี๋ยวมีอาจารย์ไปลงเวทีดีเบตกับเราด้วย

เมื่อวานนี้คนแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลบอกว่า
แบบนี้ดีแล้วได้ดูแนวคิดดูท่าทีดูทัศนคติ
ดูเซนต์ในการตอบของผู้นำพัก
ใช่เพราะว่านโยบายมีอยู่ในหนังสือชัดเจน ค่ะ

นโยบายนี่เหมือนกันทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่นะ

ท่าทีทางการเมืองใน ภาวะอย่างนี้ ค่ะ

ใช่ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ

คือแต่ละเวทีก็จะมีหัวข้อที่เราพูดคุยกัน
หัวข้อที่เราดีเบตแตกต่างกันออกไป
เมื่อวานนะพอหลังจากจบรายการมาแล้ว
คุณอุตมะนะก็ถามคุณจอมขวัญเหมือนกันว่า

แล้วจะคุยกันเรื่องอะไรล่ะมันจะหมดเรื่องคุยไหม

เดี๋ยวจัดคำถามให้ เดี๋ยวถามท่านได้แน่นอนนะคะ
เมื่อวานนี้ขยี้หนักไปถึงเรื่องของ สองร้อยห้าสิบ สวนะฮะ